อยู่ดีเงินหายจากมือถือฮะอาจารย์มันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
คือตอนนี้เงินหายจากมือถือเราได้ยินบ่อยมากเลยถูกไหม

จำคุณป้าคนหนึ่งที่แกโดนสรรพากรทิพย์โทรมาหลอกหรือเปล่า

เรื่องแบบเสียบสายชาร์จแล้ว
แล้วมีโดนแฮ็กอะไรแล้วหลายคนก็ยืนยันว่าเป็นสายชาร์จตัวเอง

เพราะฉะนั้นจะขอตัดประเด็นเรื่องสายออกไปก่อน

คือในในบ้านเรานี่อาจารย์คิดว่าไม่มีอะ

เจอชีวิตจริงยังไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นเรื่องสายตัดทิ้งไปก่อน อืม ครับ
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่เอาเป็นว่าเรื่องที่ว่าเครื่องพวกนี้ต้องให้ตำรวจ
Digital Forensic คือเอาเครื่องมาดูว่ามันมีโปรแกรมอะไรแปลกปลอมหรือ
แปลกปลอมเนี่ยอยู่ๆมันจะโอนเงินออกไปเองได้ยังไงใช่
ไหม มันต้องมีการกดกรุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรเอาเงินออกมาครึ่ง
การโอนเงินออกไปจากเครื่องเนี่ยมันมีสองแบบนะคือมัน
เข้ามายึดเครื่องแล้วมันซูมเหมือนผีสิงอะ มันเข้ามา
ซูมเครื่องเรามากดนิ้วแทนเรานึกออกไหม กดปุ่ม อืม
กดปุ่มอะไรแทนเรามาใช้เครื่องเราในการโอนเงินอันนี้
คือการโดนแบบที่หนึ่งเนี่ยจะฝากเหยื่อทุกคนเนี่ย
มาแจ้งความกันเนี่ย พิสูจน์เครื่องตัวเองก่อนว่ามันโดน
โอนออกจากเครื่องตัวเองหรือเปล่าอันที่หนึ่งก่อนนะ
อาจารย์ครับอันนี้อันนี้ที่เขาเรียกว่าใช้วิธีรีโมท
ที่ว่าแก๊งมิจฉาชีพใช้รีโมท
ผีสิงอะคือ มันเข้ามาขยับเมาส์ขยับนิ้วอะไรคือมัน เออคือ คือเขา คือมัน
กดแทนเราหมดเลยทุกอย่างอันเนี้ย ต้องดูว่า มันมันอยู่ที่อื่นแต่
ว่ามันบังคับเครื่องเราได้ บังคับเครื่องเราได้อ่าถ้า
เป็นอย่างนี้แปลว่าฟันทงนะฟันทงเลยว่าเครื่องเราต้องมี
โปรแกรมอะไรฝังอยู่แอบฝังอยู่ เป็นโทรจันเป็น
โปรแกรมมัลแวร์อะไร อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นถ้าเกิดมัน control เครื่อ
แปลว่าเครื่องเราต้องมี agent บางตัวเล็ก ๆ คือแบบ ครับ
เหมือนไส้ศึกมันอะให้มันเข้ามาซูมเครื่องเราแล้ว
โอนเงินออกไปได้อันนี้ฟันทงเลย แล้วค่อยไปสืบ ครับ
พิสูจน์ทราบกันอีกทีว่าไอ้โปรแกรมโจรนี่มันมาอยู่
เครื่องเราได้ไงอันนั้นคืออีก step หนึ่ง อ่าอันนี้ ครับ
กรณีที่สองคือมันแฮ็กบัญชีเรามันโอนเงินมันจะออกจาก
เราแต่มันไม่ได้ทำที่เครื่องเรา มันได้ username password ได้อะไร
ไปแล้วมันไปลงเครื่องมันเลยใช้เครื่องมันไปลง
โปรแกรมของมันฝั่งมันเลยอ่านี่เช็คไม่ยากเพราะว่าตัวเครื่อง
จะไม่เหมือนกันและ ไอ พี address ตำแหน่งเครื่องที่จะโอน
เนี่ยวันเวลาสถานที่จะแตกต่างกัน อันนี้อันนี้คือว่าเครื่องเราไม่ได้โดนอะไร
เลยเครื่องเราไม่ได้โดนแบบโปรแกรมมาฝังแต่ว่าเราไปหลุด
อันนี้คือถ้าเช็คสองข้อนี้ได้ทุกคนที่คนที่มาร้องเรียน
ก็น่าจะพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเกิดจากมิจฉาชีพหรือไม่อย่างไร
แต่ถ้าพิสูจน์ว่าโอนที่เครื่องตัวเองแล้วไม่มีโปรแกรมอะไรอยู่ในเครื่องเอง
อันนี้ยากละอันนี้คือมันต้องมีคนมาจับเครื่องเรา
คนแบบระวังมือถือทิ้งไว้คนที่บ้านหรือใครมาเอาเครื่องเราไปโอน
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ทราบดูกล้องวงจรปิดอะไรก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้
แต่ว่าในแง่ของหลักการทางทางเทคโนโลยีแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ว่าวางมือถือไว้เฉยแล้วมันก็อยู่ดีมันล่องลอยมาทางไหนก็ไม่รู้
แล้วมันก็ส่งโปรแกรมเข้ามาในเครื่องเราปึ้งแล้วก็ควบคุมเครื่องเราเลย
ถ้าจะให้เดานะมันมีแต่ว่าโดนมาก่อนหน้านี้แล้วแล้ว พอโดนมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
แฮกเกอร์ถ้ามัน control หน้าจอเราได้มันคงไม่โง่มาตอนกลางวันถูกไหม ครับ
มันก็ต้องมาตอนเราชาร์จแบตตอนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เครื่องเพื่อไม่ให้เราสังเกต
อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่บ้าง แต่ว่าพอชาร์จปุ๊บมันออกไปเลยอะไรเงี้ยรับรองได้เลยว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีแน่นอน เกิดขึ้นมาก่อน อาจารย์แล้วถ้าเป็น
อย่างนี้ที่เคยโดนกันจะเป็นแบบนี้
น้อยน้อยลงไปเรื่อยแต่เท่าที่เคยเห็นมีอยู่บ้าง
มีอยู่บ้างแต่ไม่มากนักที่จะโดนแฮ็กไป มันจะมีความเป็นไปได้มากกว่าที่
ไปโดนแบบเสียบสายแล้วโดนแฮ็กอันนั้นไอ้ Wi-Fi ยังมีความเป็นไปได้มากกว่า
แต่ว่าหลังๆเนี่ยสถิติมันน้อยลงแต่กลับกันสถิติโทรจันในเครื่องที่ว่า
เราไปโหลดโปรแกรมอะไรมาแล้วมันยึดเครื่องเราแล้วมาอ่านคีย์บอร์ดเรา
แคปหน้าจอแล้วอันนี้มากขึ้นต้องยอมรับว่าอันนี้มัน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง